โตโยต้าเองก็พยายามปรับวัสดุของเขาให้ดีขึ้น
สิ่งที่พยายามเลียนแบบรถราคาแพงก็คือเนี่ยครับ
เบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับมืออยู่
ไม่ยอมให้ไฟฟ้าคู่หน้ามาสักทีหนึ่ง

แทรกอยู่กลางของ

รถทดสอบ

มุ่งหน้าไปยังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผลการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ
หลังจากที่ออกสตาร์ทมาจากบางนานะครับ
จนมาถึงอุทยานแห่งชาติปราณบุรี รวมระยะทางทั้งหมด

เวลาเราขับจริงๆใช้งานปกติวิ่งทั่วไปเนี่ยทำได้เท่าไหร่
ขับจริงๆอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรใช้ความเร็วต่อเนื่อง
ก็ยังทำได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดใช้ได้
Feeling ของการขับนะครับพวงมาลัยผมติดอยู่นิดนึง
เขาออกแบบมาให้พวกมือใหม่ซึ่งไม่เร็วเกินไป
ผู้หญิงขับเนี่ยจะ control ได้ง่ายนะครับ คือพวงมาลัยไม่ไวมาก
ออกจะเฉยๆหน่อยๆแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาไปนิดนึง
บางคนอาจจะชอบ feeling นี้แต่ผมขับแล้วก็รู้สึกแ
ลกๆเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยมันมีระยะฟรีตรงกลางเยอะไปนิดนึง
แต่สำหรับคนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้สังเกตในจุดนี้นะครับ
ช่วงล่างนะครับมีวาล์วกลไกวาล์วภายใน
เพื่อที่จะคอยซึมซับแรงสั่นสะเทือน
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว

แล้วก็พื้นที่ภายในโซนคนขับ
แล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหน้านั่งสบายครับ
เบาะหลังก็มีพื้นที่ในการวางขากับพื้นที่เหนือศีรษะพอสมควร

ส่วนวัสดุที่นำเข้ามาแล้วก็โทนสีเนี่ย

มีทั้งเบาะปรับไฟฟ้าที่ตำแหน่งคนขับด้านหน้านะครับ
ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็ยังเป็นปรับมืออยู่
ไม่ยอมให้ไฟฟ้าคู่หน้ามาสักทีหนึ่ง

ที่ยังเป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู
คันนี้ว่ามีจุดไหนที่โดดเด่นน่าใช้ยังไง

โอเคครับมาเริ่มมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลย
ฉายานามครับกระโห้น้อยมาเหมือนเดิมครับ
นี่คือกระจังหน้าหลอมรวมกับชิ้นเดียวกับกันชนไปเลยนะครับ
แล้วก็มีช่องดักอากาศตัว
แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับ

ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยดีขึ้น

พลาสติกกันกระแทกนะครับ
เป็นพลาสติกกันกระแทกที่ติดมากับชายล่างของบานประตู

ยุคนี้เสาอากาศครีบฉลามนะครับ

ฝาท้ายของรุ่นท็อปสุดนะครับราคาเฉียดเฉียดเก้าแสนนะครับ
ก็มาแล้วครับ ฝาท้ายไฟฟ้า
สบายครับก็คือมีทั้งเซ็นเซอร์
แบบคลิกแล้วก็แบบกดปุ่ม
สามารถที่จะโหลดของเข้าไปได้
สิ่งที่พยายามเลียนแบบรถราคาแพงก็คือเนี่ย
ม่านบังสัมภาระนะครับมีมาให้แล้วก็
พื้นที่เก็บของของเขาดีไซน์ได้ดีครับ
นอกจากจะมีส่วนที่เรียบอยู่ด้านบนแล้วเปิดออกมาครับ
นี่ครับมีซุกซ่อนได้ด้วยนะครับ
เก็บรองเท้าหรือว่าของกระจุกกระจิก
แล้วก็ บุโฟมสังเคราะห์มาให้นะครับ
เพื่อเก็บเสียงกันมันกระแทกกันดังกุ้งกั้ง
วัสดุจากที่ดูด้วยสายตา
โตโยต้าเองก็พยายามปรับวัสดุของเขาให้ดีขึ้น
เพราะว่ารถจีนเนี่ยมาแรงมากนะครับ
ใส่มาเต็มมากเลยพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยเกรดดีมาก
เพราะฉะนั้น โตโยต้าเองก็พยายามปรับรูปแบบของชิ้นส่วนต่างๆ
เฉพาะพวกพลาสติกเนี่ยให้มีเกรดที่ดีขึ้นนะครับ

ท่านั่งของคนขับเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียว
การวางตำแหน่งพวงมาลัยพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ
สูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ

หุ้มด้วยวัสดุบุนุ่มนะครับเนี่ยครับ

แล้วก็มีเส้นนำสายตาที่เรียกว่าสีฟ้านะครับ
พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับแบบ สาม ก้าน
แล้วก็ปุ่มด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอมอนิเตอร์ของคนขับนะครับ
เป็นมาตรวัดจอภาพที่บอกสเกลพลังงานของระดับแบตเตอรี่
การใช้พลังงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์
ส่วนจอกลางนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
อันนี้ดีเลย ถือว่าเจ๋งเลย

แล้วก็ช่องเชื่อมต่อนะครับ
คนที่ใช้โทรศัพท์แตกต่างรุ่นกันก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันชาร์จครับ

มันทำให้ดูรถเนี่ยดูพรีเมียมขึ้น
มาดูที่จอมอนิเตอร์กลางนะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
จะเห็นได้ว่ามีแบตเตอรี่อยู่ตรงกลางรถนะครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้ามีเครื่องยนต์นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยรถเดินเบาอยู่ด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ
เลี้ยงแอร์คอมแอร์ซึ่งเป็นคอมแอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ
เครื่องยนต์ดับก็ไม่มีปัญหาเรื่องไอเย็นเพราะว่ามันเป็นคอมแอร์ไฟฟ้า
กินไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว
แล้วก็มาดูครับนี่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือระบบการดูว่ามุมองศาของรถเวลาลุยทางวิบากนะครับว่ามุมเงยมุมยกเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ
อันนี้สำคัญมากก็คือเราจะเห็นได้ว่าลมยางด้านไหนอ่อนเขาก็จะเตือนขึ้นมาแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับ
มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้ด้วย นะครับ
คนขับเนี่ยมีสมาธิกับถนนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามากกว่าที่จะมาวุ่นวายกับการปรับค่าต่างๆของจอนะครับ เราต้องจอดรถให้สนิทก่อน
ถึงจะตั้งค่าต่างๆของการใช้งานได้
แล้วก็ปุ่มแอร์ครับ ปุ่มแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายครับ
ช่องแอร์ก็เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูครับให้มาสี่ช่อง
นะครับแล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางอันนี้ถือว่าวางตำแหน่งไฟฉุกเฉินออกมาได้ได้ดีครับ
คืออยู่ในลักษณะที่อยู่ตรงกลางเลยสังเกตได้ง่ายแล้วก็กดใช้งานได้อย่างรวดเร็ว
อันเนี้ยทำออกมาเอาใจคนที่ขับรถท่ามกลางสายฝนแล้วก็ลมตีย้อนครับ
ถ้าไม่มีปัดน้ำฝนหลังครับกระจกบานหลังฝาท้ายเนี่ยมันจะเลอะเทอะมาก
นะครับ ก็คือเปิดได้เฉพาะตัวม่านอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะยกตัวกระจก
เพื่อให้ลมเข้ามาได้เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือ
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำซึมเวลาที่ใช้งานไปนานๆนะครับไม่มันไม่มีซีลยาง
ในเมื่อไม่มีซีลยางน้ำก็ไม่รั่วแต่มันไม่สามารถที่จะเปิดเพื่อรับลมเข้ามาได้
เปิดได้แค่เอาแสงเข้ามาได้อย่างเดียวเออแปลกดีเหมือนกันฮะ
เอาขาซุกเข้าไปใต้เบาะหน้าหน่อยก็นั่งได้สบายเบาะเนี่ยปรับได้นิดหน่อย
ครับก็คือเนี่ยนะครับปรับปรับพนักเขาได้นะครับ
ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางนะครับก็มีที่วางแขนนะครับ
แล้วก็พร้อมกับจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วยมีช่องเก็บของมาให้ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับเนี่ย
ของเบาะคู่หน้านะครับมีมีมาตำแหน่งเดียวของเบาะคนขับไม่มี
แล้วก็นี่ครับเป็นรถเล็กที่ใส่ใจในเรื่องความเย็นของห้องโดยสารครับ
มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับโอ้โหซันรูฟก็กว้างนะ
กินมาถึงพื้นที่ข้างหลังนี้เลย นะครับด้วยขนาดของฐานล้อที่ยาวขึ้น
ทำให้มีพื้นที่วางขาเพิ่มมากขึ้นและด้วยความที่เป็นรถยนต์อันเนี้ย
ประสงค์หลังคาเขาก็จะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนิดนึงนะครับทำให้มีความโปร่งโล่งพอสมควรเนี่ยฮะ
ยังเหลือพื้นที่เหนือศีรษะอีกพอสมควรแล้วก็ โตโยต้าออกแบบให้ในโซนนี้นะครับ
เว้าขึ้นไปข้างบนหน่อยเพื่อเปิดพื้นที่กับหัวกระบาลของผู้โดยสารตอนหลังอีกนะครับ
ก็ทำให้โปร่งโล่งแล้วก็มีเนี่ยไฟ อ่านหนังสือนะครับให้มาข้างหลังด้วย
เป็นห้องโดยสารของรถเล็กที่มีพื้นที่ผมกล้าบอกได้เลยว่ามากกว่ารถคู่แข่งนะครับ
ลองนั่งดูแล้วนั่งสบายแล้วก็วัสดุหุ้มนะครับ
เบาะเบอร์เขาเนี่ยใช้ได้เลยฮะตำแหน่งก็ดีแล้วก็มีที่รองต้นคอนะครับ
สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับเนี่ยปรับสูงต่ำได้ นะครับ
มีหมอนสักใบนี่หลับยาวเลยฮะ ใช้ได้เลยครับ

ประสิทธิภาพสมรรถนะและก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ
ให้กันเป็นคะแนนกันเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยคือระบบส่งกำลังครับ
ทั้งเครื่องยนต์และเกียร์ อันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดี
อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยทำออกมาโดดเด่นมากคือขับยังไงก็ตามทีก็คือกินแค่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร
เมื่อกี้ก็ใช้ความเร็วสูงต่อเนื่องอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่จะไล่ขบวนให้ทันเพราะผมออกมาช้านะฮะ
ก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แต่ก็ยังทำได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าใช้ได้อันนี้ให้ แปด เต็ม สิบ นะครับ ทั้งเครื่องยนต์และเกียร์
ส่วนช่วงล่างถือว่าในรถราคา เก้าแสนอะอยู่ในระดับกลางๆ ให้สัก เจ็ด คะแนนนะฮะ เจ้า MacPherson strut หน้ากับ
โตโยต้าอาจจะมีจุดเด่นนิดนึงก็คืออัตราเร่ง ผมชอบเครื่องยนต์ที่แม้จะเล็กแต่ก็ตอบสนองได้ดี
แต่มีพื้นที่ที่เขาออกแบบมาเนี่ย
เพื่อเก็บสัมภาระท้าย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถสี่ที่นั่งเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะ

กับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนานา

อันเนี้ยผมให้แปดเต็มสิบครับ

ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท

อย่าลืมติดตามเราได้ในช่องทาง

โปรดติดตามตอนต่อไป